เอาล่ะมาถึงข่าววัยรุ่นที่ขี่รถมาเจอกันที่กลางแยกนะ
รถจอดติดกันนะเอามีดแทงกันฟันกันเลือดสาดเลยครับ
ครับ
มีเพื่อนผู้หญิงมาด้วยอายุสิบเจ็ด
นี่คือหน้าวัดชมนิมิตรที่พระประแดงสมุทรปราการครับ
ลงจากรถแล้วต่างฝ่ายต่างวิ่งเข้าหากันแทงกันฟันกัน
คุณผู้ชม คือกลุ่มผู้ก่อเหตุถูก แทงนะมีดปักอยู่ที่คอนะแล้วขี่รถหนี
เยาวชนชายอายุสิบหกปีนะครับถูกแทงเข้าที่ท้อง
เลือดไหลตามทางแล้วนะเขาฝืนขี่รถซ้อนท้ายนะครับ
เพื่อนสาวเพื่อย้อนกลับทางเดิม ไปได้ไม่ถึงยี่สิบเมตรนะครับ
รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต เพื่อนของผู้เสียชีวิตว่าที่เป็น
แต่ครั้งนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามาตบตอนแรกก็พยายามจะขี่

คราวนี้ประจันหน้ากันแล้วต่างฝ่ายต่างเข้าหากัน
นางสาวหญิงอายุสามสิบหกปี
แม่ของนายธีรชาติอายุสิบแปดปีคนก่อเหตุนะนะ

มารู้อีกทีนะครับมีคนโพสต์เฟซบุ๊คว่าวัยรุ่นแทงกัน
ก็เห็นในนั้นเป็นลูกชายกับหลานนะครับ

และเคยต้องคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
พาไปหาจิตแพทย์แล้วเพราะอารมณ์ขึ้นขึ้นลง
นะครับก็อยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตเหมือนกัน

เรื่องอะไร เรื่องอะไรแต่ว่าลูกหนูว่าเป็นคนที่ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หนูให้ลูกหนูไปหาหมอนะคะ ขอตรวจ
อยู่เหรอใช่ค่ะเพราะว่าหมอเพิ่งนัด

เหมือนเหมือนมีอาการทางจิต
เพราะว่าเขาเหมือนคนอาการก็เป็นยังไง
ใครจะพูดผิดหูเขานิดนึงไม่ได้เลย

โทษนะคะ ขอโทษต้องขอโทษจริงๆ